เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ผมภาคภูมิอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านที่ติดตามเปิดปากกับภาคภูมิมาตลอดจะรู้ว่า

น้ำท่วมในปีนี้ปีหกห้าถือว่าหนักหนาสาหัสทีเดียว
ประเทศไทยเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันอุบลราชธานีนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัด
ที่ปีนี้ก็หนักจริงจริง เราตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลมา
หลายวันนะครับและวันนี้เหมือนที่กรมอุตุบอกนะฮะ
นี่ฝนตกอีกมาตกอีกแล้วนะฮะเพราะว่ามี depression เข้ามาทางเวียดนามนะครับ
ผมอยู่ที่สะพานรัตนโกศิลป์สองร้อยปี ถ้ามุ่งไปทางข้างหน้าของผมเนี่ย
เข้าตัวเมืองอุบลน้ำบางจุดไม่ท่วมนะฮะ
บางจุดมีท่วมบ้างแต่ไม่หนักเท่ากับทางวารินชำราบ
ด้านหลังนู้นนะฮะทุกผู้ชมครับนี่แค่ตีนสะพานนะครับ
น้ำปริ่มมาแล้ว แล้วตรงเข้าไปในพื้นที่เนี่ย
ลึกนะฮะลึกจนแบบท่วมมิดหลังคา ผมไปในพื้นที่มาแล้วด้วย
เดี๋ยวจะให้ติดตามกันวันนี้เราจะคุยกันนอกจากการช่วยเหลือแล้วเนี่ย
การป้องกันในอนาคตชาวอุบลจะเป็นอย่างนี้ไปทุกปี
หรือต้องเจอแบบนี้อีกกี่ปี ประธานหอการค้าของจังหวัด
นายกอบจจังหวัดแล้วก็พี่บินบรือฤทธิ์ด้วย
อยู่กับผมที่นี่แล้วเดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับ
แต่ดูทางนี้ก่อนทางชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ คือชาววารินชำราบเนี่ย
ถ้าเกิดจะออกมาทำงานออกมาใช้ชีวิตต้องสู้กับน้ำนะฮะ

เขาต้องมาขึ้นเรือที่ทางจังหวัดเนี่ยจัดเอาไว้ให้
เพื่อไปทำงาน พอทำงานเนี่ยเลิกเลิกงานเนี่ยฮะ
เวลาประมาณสี่ห้าโมงเย็นสามสี่โมงเย็น ต้องกลับมาขึ้นเรือแบบนี้ต่อ
จะมาเรียนหรือมาทำงานก็แล้วแต่นี่ฮะ หางเรือที่อบจจัดเตรียมเอาไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวจะลองไปพูดคุยสักหน่อยสวัสดีครับขออนุญาตจริงนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สู้กับน้ำกันหน้าดูเลยนะ
นี่ทางเรือเขาใส่ชูชีพไว้ให้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยอ่า
เป็นยังไงฮะนี่อยู่อยู่ด้านในอยู่ในวาลินกันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
อยู่วาลินหมดเลยค่ะอ่าแต่ผมผมขอขยับหน่อยอืม
น้ำท่วมข้างในเยอะไหม เยอะค่ะ เยอะค่ะที่บ้านเป็นไง
แต่ไม่ได้ท่วมที่บ้านค่ะไม่ได้ท่วมที่บ้านแต่ต้องมาทำงานที่ในเมือง
ซึ่งเราก็ต้องต้องข้ามน้ำมาเพราะว่ารถมาไม่ได้ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ ตรงนั้นก็จะคนเยอะหน่อย คนเยอะใช่
เรือก็เรือก็จะช่วยช่วย ถ้าถ้ารีบรีบก็จะมาทาง นิดนิดนึงค่ะ
ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมคุยกับคุณพี่ด้านหลังหน่อยนะ
ครับผมอยู่พี่บูลครับเป็นสจมาประชุมสภา ครับเอามาประชุมสภา
สจก็ต้องลงเรือเหมือนกันครับผมบ้านพี่สจอยู่ไหนฮะ
อำเภอพิบูรณ์ครับเขตสองเขตสองเป็นยังไงฮะท่วมขนาดไหน
ก็ท่วมเยอะเหมือนกันพี่บูล แต่ไม่แต่ยังสัญจรไปมาได้อยู่สะพานก็สูง
แต่งานก็ต้องทำอะเนาะ งานก็ต้องทำหน้าที่เราก็ต้องทำ สู้กับน้ำ
นาถุงยางชีพให้พี่น้องประชาชนนี่แหละ ครับผม อ่านี่นะฮะ อ่า
ด้านหน้าหน่อยนะขออนุญาต เดี๋ยวจะไม่ได้ออกเรือกัน
เป็นยังไงฮะที่บ้าน ค่ะอ๋อมาจากต่างจังหวัดค่ะ
จากต่างจังหวัดแล้ววันนี้มา จะไปศรีสะเกดค่ะ
จะไปศรีสะเกดใช่ค่ะต้องแล้วต้องต้องไปขึ้นรถไฟที่
วารินชำราบค่ะก็เลยต้อง อ๋อก็ต้องนั่งเรือไปใช่ไหมพี่
คือสถานีรถไฟของอุบลนะฮะมันตั้งอยู่ที่อำเภอวาริน
ครับต้องนั่งข้ามไปอืมนั่งนั่งเรือข้ามไป
ถึงจุดนู้นก็จะเป็นแยกองศาวรินก็จะมีรถจิตอาสาคอยบริการอยู่
จะใกล้กับสถานีรถไฟวรินนะครับ เราก็ต้องใช้ชีวิตกันอย่างนี้ในช่วงนี้
ก็ต้องสู้กันครับ นี่กี่อาทิตย์แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ อ่าจุดนี้ ครับ
จุดนี้ที่ผมเอาเรือมาลงก็นี่ก็อาทิตย์ที่สองนะครับ อาทิตย์ที่สอง
ครับ แต่ที่ที่มาช่วยจริงๆที่หน่วยมาช่วยจริงๆก็
ของผมเข้าสามอาทิตย์แล้วสามสัปดาห์แล้วที่อยู่ในจังหวัดอุบลนะครับ
ซึ่งคาดว่าต้องเป็นอย่างนี้อีกประมาณสักเดือนนึงนะที่ผมคุยกับคุยกับ
ผู้ที่เขาวิเคราะห์เรื่องสถานการณ์น้ำการระบายน้ำต่างเดี๋ยวก็ต้องเข้าด้านในกันแล้ว
ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
สู้นะครับเป็นกำลังใจให้ อีกอาทิตย์หน้าเห็นว่าน้ำเขื่อน
วันพัดจะลงมาอีก อาทิตย์หน้าเหรอ อาทิตย์ที่มาเนี่ย
ทางสจบอกน้ำเขื่อนอุบลรัฐจะลงมาอีกใช่ มันก็มาเติมอีกอะสิ
มาเติมอีกน่ากลัวจริงๆไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ หกห้ากับหกสอง
ปีไหนหนักกว่า ปีนี้หนักกว่านะ ปีนี้หนักกว่าหนักกว่า ครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาเนี่ย
ผมมาถึงเมื่อช่วงเช้าผมเข้าไปด้านในมา
หนักจริงจริง บางบ้านมีคนป่วย นะฮะ
บ้านมีคนแก่ชะลาออกมาไม่ได้นะฮะ
ลูกเด็กเล็กแดงโอ้โหอยู่บนหลังคาบ้านกันเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับแล้วก็ชาวอุบลนะครับเราจะคุยกันเรื่องของการวางแผนป้องกันหรือว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของทางสังคมหรือว่าทางจิตใจนะฮะทางเศรษฐกิจเองก็เสียหายหนักเหมือนกัน
อีกสักครู่กลับมาครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ คุณผู้ชมครับ
วันนี้ที่อุบลรัชธานีที่ผมลงพื้นที่มาเนี่ยเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ผมเข้าไปในพื้นที่ด้านในนะฮะของวารินชำราบนะครับ
ผมเข้าไปที่ตำบลหนองกินเพลนนะฮะมีหลายหมู่บ้าน

คุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบกว่านะฮะไม่ได้ออกมา

มีคุณป้าท่านหนึ่งลื่นล้มแขนหักแขนเจ็บ
มีอีกหลายบ้านที่เขาไม่ออกมาเขาบอกว่ามีขโมยนะฮะ
มีคนที่แอบเข้ามาขโมยของขโมยของก็จำเป็นต้องเฝ้าบ้านกัน
ใครที่ทำงานบางทีก็ต้องออกมาอยู่ศูนย์อพยพ
ออกไปหาที่อยู่ที่อื่นเพราะว่าอยู่ข้างในไม่ได้
วัดวัดครูสว่างนี่ก็หนักนะฮะ
แต่ชาวบ้านก็ต้องผลัดเปลี่ยนแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจัดเวรกันเลยนะครับ
เพื่อนำอาหารมาถวายพระ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยว่าชีวิตด้านในเนี่ยเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยพอดูข้างในเสร็จ
เราจะมาคุยกันเรื่องของปัญหาณขณะนี้

ไปดูการลงพื้นที่ที่ผมเข้าไปด้านในก่อนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดครูสว่างนะฮะ
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบ
บลรัชธานี หลวงพ่อบุญเริ่มพระลูกวัดนะฮะ
ต้อง นิมนต์พระคุณเจ้า สอบถามเรื่องความเป็นอยู่กันหน่อยในช่วงเวลานี้
เป็นยังไงฮะที่วัดนี่น้ำท่วมหนักขนาดไหนครับปีนี้
ปีนี้ท่วมเยอะ ปีที่แล้วท่วมไม่มากขนาดนี้เลย
ปีที่แล้วปีหกสองปีหกสองมาปีนี้ท่วมท่วมขึ้นมากกว่าเก่า
ท่วมมานานหรือยังฮะที่วัดเนี่ยท่วมมาเป็นเวลาเท่าไหร่
ตั้งแต่พายุโนรูเข้าโนรูเข้า
ตั้งแต่ปลายกันยา ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากันยา

น้ำอยู่ระดับครึ่งเดือนท่วมอยู่นี่
ตอนนี้มีความเดือดร้อนตรงไหนที่อยากจะให้เราเป็นสื่อกลางแล้วก็ขอความช่วยเหลือไหมฮะที่วัด
มันก็มีหลายอย่างน้ำข้างในก็ท่วมสิ่งของ
บางอย่างก็เก็บขึ้นไม่ทัน
ก็เสียพวกผ้าจีวรผ้าอะไรขนมาจากนู่นสาราใหญ่โบสถ์นู้น
เปียกน้ำมาต้องมาตากมาพับใส่ถุงไว้ อยู่

เขาจะผ่านนั่นแหละแต่บอกเขาว่าช่วงนี้น้ำท่วม
น้ำกำลังท่วมบ้านอยู่ไม่ผ่าได้ไหม

หกสองเนี่ยมันขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นไวเก็บของไม่ทัน
แล้วลงไวไหมหกสองลงไวแต่ปีเนี้ยหกห้าเนี่ย
ขึ้นขึ้นค่อยขึ้นแล้วก็ลงก็ไม่เร็ว
ตอนนี้ยังไม่ลงอยู่เลย ลำบากยังไงบ้างเนี่ยที่บ้าน
ก็ลำบากทุกอย่างนั่นแหละเนาะคนแขนหัก
ถ้าแขนไม่หักยายไม่ลำบากหรอก อืม แล้วแล้วลูกหลานอะได้ทำมาหากินกันไหมเนี่ย
ยังไงทำเขาก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรนะอืม
จ้ะเขาก็ขึ้นไปอยู่นู่นแหละ สู้สู้นะเป็นกำลังใจให้
ทำไมนานจัง ก็รอน้ำลดน้ำมันมาจากขอนแก่นมาจากอะไร
กว่าจะไปลงแม่น้ำโขงนู่นอะ ที่ผมคุยกับทางผู้ที่เขาเชี่ยวชาญหรือเจ้าหน้าที่
บอกอีกประมาณเดือนหนึ่งสู้นะ เดี๋ยวไทยรัฐทีวีฝากของไว้ให้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเข้ามาในพื้นที่ด้านในเนี่ย
น้ำก็ ลึก แล้วก็ท่วมสูงขึ้นนะฮะคือแต่ละหลังเนี่ยเป็น เป็นชั้นสองทั้งนั้นนะฮะ
หลังก็ท่วมมิดหลังคาไปเลยหลังนี้เข้ามาเนี่ยเจอคุณยาย
คุณยายกล่องใช่ไหมคุณยายกล่องอายุแปดสิบกว่าเนอะค่ะทำไมยายไม่ออกไปอยู่ข้างนอก
กับยาย มันมาหลายคนอยู่กับ บ้านพ่ออยู่อยู่ไปนานแยกกันแยกแยกได้กับ ลูกก็ไปเป็นหนึ่ง
ผู้หนึ่งก็อยู่หุ่นผู้ชาย อยู่ชาเนี่ย ไปที่นั่น ลูก
ลูกเขาออกไปอยู่ข้างนอกกันแล้วก็มีคนดูแลอยู่ใช่ไหมมีอยู่
ลำบากเดือดร้อนยังไงบ้างอะ บ่ สบายดีๆจ้ะ ยัง

ยายเจอเจอน้ำท่วมแบบนี้ ทุกปีเลยไหมหรือว่าครั้งไหนหนักสุดพอจะจำได้ไหม ปีแล้วไปไกลกันนี่คือกันว่ะ ปีนี้ถือว่าหนักไหม
นักนักก็ตายอยู่ อาหารการกินเป็นไงยายพอไหมพอมีคนเอามาให้มาดูแลช่วยเหลือไหม

หนึ่งนี่น้ำถึงนี่เลยนะ นี่แถวนี่ฝาบ้านแถวนี้เลย
คุณยายบอกให้สู้สู้ให้สู้สู้ก็ขอให้คุณยายสู้สู้
เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมบ่อย
นะวันนี้ไทยรัฐทีวีแวะมาเยี่ยมขอบคุณครับคุณยายครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุบลราชธานีนะฮะ
เดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยนะครับปัญหาน้ำท่วมที่หนักหนาสาหัสในตอนนี้
จะแก้ไขป้องกันแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง
ทั้งตอนนี้ที่จะต้องช่วยเหลือกันหรือว่าอนาคตข้างหน้า
อุบลต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไปทุกปีหรือเปล่านะฮะ
และจะป้องกันยังไงได้บ้างวันนี้มีสามท่านนะครับ
รับเชิญที่อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ ท่านหนึ่ง
มาช่วยทุกปีปีหกสองเราก็เคยเจอกันปีนี้ได้มาเจอกันอีก
พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับอีกท่านหนึ่งท่านเป็นประธานหอการค้าจังหวัดนะฮะ
คุณมงคลจุลทัศน์นะครับและอีกท่านครับ
นายกอบจอุบลรัชธานีคุณการกันตินัน
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องพูดคุยกันหน่อยแล้วฮะปีนี้อุบลหนักจริง
พี่บินลงพื้นที่มาหลายวันแล้วนะ ยี่สิบวัน ยี่สิบวันแล้วครับ
สิบวันแล้วไม่คือหยุดวันเดียวครับหยุดไปวันเดียวเพียงแต่หยุดเพื่อ
ไปซื้อจัดจานพวกเกี่ยวกับพวกข้าวสารอาหารแห้งเพราะมันหมด ครับ
นั่นคือหยุดวันเดียวจริง ๆแล้วก็เหมือนไม่ได้หยุดก็คือทำงงทำงานกันตลอดทั้งทั้งทั้งวัน ก็เหมือนไม่ได้หยุดนั่นแหละครับ
ทั้งมาประมาณสักสี่ห้าวันที่แล้วพรวดขึ้นมาเกินหกสองเลย พอเกินปั๊บเรารู้หุยแต่แปลกมากครับปีนี้ มากกว่าปีหกสองแต่การช่วยเหลือนี่น้อยมาก เกินละ ทำไมฮะ
การช่วยเหลือนี่น้อยมากแต่ปีหกสองเนี่ยโอ้โหการช่วยเหลือมาจากนู่นจากนี่แบบท่วมแบบทุกสารทิศ
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นอุบลโดนอยู่ที่เดียวแล้วที่หกสอง ใช่
น่าน่าจะแต่แต่ไม่ใช่นะครับ แต่อุบลก่อนที่อุบลจะโดนอะ ร้อยเอ็ดยโส ขอนแก่นสารคามก็โดนแล้วก็น้ำมันมันไหลมาที่ที่อุบลอืม
ตอนปีหกสองใช่ไหมใช่ ปีหกสองครับ นั่นแหละฮะแต่ปีนี้ผมรู้สึกว่ามันหนักมากกว่าปีหกสอง
ในพื้นที่ที่ปีหกสองบางพื้นที่ไม่ไม่ถูกน้ำท่วมเลย ครับ แต่ปีเนี้ยถูกน้ำท่วมหมด อ่า
หมู่บ้านพวก ชุมชนต่างๆเขาก็ไม่เขาก็ไม่รับมือแล้วเพราะหกสองเขาน้ำก็ไม่ท่วม ครับ
แต่มาปีนี้เผลอเดียวขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างไปหมดเลย
ข้าวของที่ผมเข้าไปดูในบ้านไม่ได้เก็บอะไรเลยนอกจากเอาชีวิตออกจากบ้านไปเท่านั้นเอง
มันโอ้โหถ้าถ้าถ้าใครได้ไปเห็นเหตุการณ์ที่เราเข้าไปทุกวันทุกวันเกี่ยวกับการที่ได้พูดจากับชาวบ้านทุกวันทุกวัน
เรารู้เลยว่า คุณภาคภูมิ ผมยังนึกในใจเฉยๆนะครับท่านแต่นี่ผมไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ผมยังคิดว่า อาจจะเผลอๆเท่ากับปีสองหนึ่งด้วยซ้ำไป
ที่อุบลที่เขาบอกว่ามันหนักกว่าหกสอง ถูกต้องครับ
ปีเนี้ยหกห้าเนี่ยผมก็ไปเจอชาวบ้านมาหลายคนเขาบอกมันหนักกว่าหกสอง ครับ
แต่พี่บินมองว่ามันหนักกว่าสองหนึ่งด้วยหรือเปล่า ยังไม่หนักกว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเท่ากับสองหนึ่ง

ตอนนี้แม่น้ำชีแม่น้ำยังยังไม่มาประจบ
แล้วตอนนี้พายุเข้าเวียดนามแล้วอะไรจะ เกิดขึ้นตรงนี้ อ่าใช่ฮะ
เหลืออีกประมาณน่าจะเก้าสิบเซนครับเก้าสิบเซนนะครับจะเข้าปีสองหนึ่ง
แล้วคิดว่าเนี่ยจะไม่ถึงเหรอฮะ
เพราะปีสองสองหกสองนี้ผมมาเนี่ยนะ ครับ
เหมือนกับว่าตรงนี้โอเคมันอาจจะไม่ถึงตรงนี้
แล้ววางพื้นที่อย่างเช่นที่เรานั่งคุยกันตรงตลาดตรงนั้น
น้ำไม่ได้ถ่วมในตลาดนะน้ำไม่ได้ท่วมในตลาด
แต่ปีนี้มันเข้าในตลาดหมดเลย อืม มันหนักมากจริงๆ

คิดว่าหนักยังไงก็หนักมากกว่าหกสองครับ
เพราะขณะนี้นี่เท่าที่ดูและประเมินสถานการณ์แล้ว
คาดว่าพรุ่งนี้หรือมื่อลืนนี้พายุอาจจะเข้าอีกลูกหนึ่ง
ถ้าเข้าอีกลูกนึงนี่ผมเข้าใจว่าจะต้องมากกว่าปีสองหนึ่ง

แต่ก่อนเมื่อปีสองหนึ่งนี้มันท่วมมาถึงหน้าโรงพยาบาล

แล้ววันนี้มันก็ท่วมมาถึงที่ลายทองแล้ว
มันก็อีกประมาณไม่ถึงเมตรเหรอฮะ
ถ้าไม่ถึงเมตรเข้ามาเมื่อไหร่มีพายุเข้ามาไม่เกินเมตรหนึ่ง
จะเท่ากับปีหกสองไม่น้อยกว่าหกสองแน่นอน

คือคืออุบลตอนนี้ยังต้องรอน้ำที่เขามาจากทั้งชีแล้วก็มูลเพื่อมาลง
ที่นี่ก่อนออกน้ำโขงอยู่ ยังมาไม่หมดใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ครับยังมาไม่หมดยังเหลืออีก เดี๋ยวนี้ยังอยู่คาดว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับจากขอนแก่นถึงจะเข้าถึงอุบลแต่เดี๋ยวนี้เรายังดียังดีนิดนึงก็คือ
น้ำโขงเรายังต่ำกว่าน้ำมูลเกือบเมตรหนึ่ง
ถ้าน้ำโขงขึ้นมาเมื่อไหร่นะ

ใช่ เหมือนทางฝั่งของเจ้าพระยาที่ว่าถ้าเกิดไปเจอน้ำทะเลหนุนใช่ไหม อ่าใช่นะ
เดี๋ยวนี้ดีว่าน้ำโขงของเรามันไม่หนุนมันมันยังต่ำกว่าประมาณเมตรหนึ่ง.
ครับ ท่านมงคลฮะทางหอการค้าจังหวัดเนี่ย
วันนี้ทางเศรษฐกิจเนี่ยเซ็นทรัลต้องปิดแล้วเหรอ
ไม่ปิดก็เหมือนปิดนะฮะเพราะว่าผมได้คุยกับผู้บริหารทางเซ็นทรัล ครับ
คือน้ำรอบหมดแล้วนะครับจะเข้าไปต้องนั่งนั่งนั่งนั่งรถทหารไป
เมื่อกี้ผมก็ผ่านมาก็ต้อง รถแบบออฟโรดแบบแบบสูงสูงเลย
ง่ายว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จะเหลืออยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพราะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีชุมชนที่อยู่ข้างๆที่ได้เปิดเข้าใช้บริการบ้าง
แต่โดยปกติแล้วนะครับคือตั้งแต่ปีสองหนึ่งนะฮะ ครับ
ปีสี่ห้าห้าสี่หกสอง นะครับจะเห็นว่า period ของน้ำท่วมมันจะสั้นลงสั้นลง อ่า
ล่าสุดปีหกสองเองเนี่ยเพิ่งสามปีนะฮะ
แต่ก่อนที่เก้าปีแปดปีท่วมครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันเหลือแค่สามแล้ว อ่า หกสองหก

ใช่ครับเพราะฉะนั้นเองผมมองว่านะครับมันควรจะต้องมีมีมีแผนในการที่จะต้องรับมือแล้ว
ถ้าต่อไปมันท่วมทุกปีแล้วจะทำยังไงนะครับ
เศรษฐกิจเนี่ยแต่ก่อนเนี้ยนะอาจจะท่วมเยอะเหมือนพี่บินบอกปีสอง
แต่ตอนนั้นเศรษฐกิจมันไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มันเติบโตขึ้นทุกปีทุกปี
เพราะฉะนั้นความเสียหายทางเศรษฐกิจมันจะมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ
พี่บิน ถ้าดูดูอย่างนี้แล้วเนี่ยคือพี่บินเนี่ยพอมีเหตุการณ์น้ำท่วมที่ไหนก็แล้วแต่หนัก
อย่างอุบลเนี่ยมาบ่อยมากหกสองมาหกห้ามาอีกแล้ว ถ้าเกิดต้องมาหกหกหกเจ็ดหกแปดอย่างนี้มัน
ผมว่ามันน่าจะปรับเปลี่ยนผังใหม่ของเมืองอุบลทั้งหมดแล้วมาดูซิว่าเราจะรับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมอย่างไร
อย่างผมมองว่าตามริมแม่น้ำมูลเนี่ยนะทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยจะโดนผลกระทบมากที่สุดหนักที่สุด
เนี่ยบริเวณรอบเนี่ยผมเข้าไปหมดแล้วเนี่ย ยี่สิบวันผมเข้าไปหมดแล้วทุกทุกชุมชนทุกอะไรเนี่ยผมไปหมดแล้วครับ
กุดปลาขาวพวกภูเดือพวกหนองกินพรมผมเข้าไปหมดละคราวนี้ผมว่านะถ้าจะเราเราจะมารอน้ำท่วมแล้วก็เสียหายทีแล้วมาซ่อมเสียหายไปที
พันสองพันแพที่มันแบบไว้หน้าน้ำไว้หน้าหน้าน้ำมาปุ๊บ อ่า
เขาย้ายอยู่นั่นเลยมันต้องไปกางเต็นท์เลย เพื่อรองรับ เพื่อรองรับ
น้ำท่วม คือบ้านที่เขาอยู่ก็อยู่กันไปนั่นแหละ ไป แต่ถึงเวลาเนี่ย
ไม่ต้องมาศูนย์อพยพแบบนี้ไม่ต้องเลยครับอยู่บนแพร่จบเลย
ผมว่าทุกอย่างเอาเรือหางยาวเอาเรือของหน่วยงานราชการส่งข้าว
ส่งน้ำกัน มันก็ไม่ไม่ไม่ไม่มาแออัดกันอยู่ณตอนนี้เนี่ย
ชุมชนหรือว่าเต็นต์ต่างที่พี่น้องประชาชนไปอยู่
อยู่กันไม่ได้ มันเกิดปัญหาคือแออัดมากอยู่กันแบบโหรวมกัน
ทั้งเวลาขับถ่ายทั้งนู่นทั้งนี่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ย อืม
ต้องไปเช่าบ้านอยู่ แต่มีชื่ออยู่ในเต็นท์แต่ไม่สามารถอยู่ในเต็นท์ได้
บางคนก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างอย่างเต็มที่
เพราะว่าไม่ได้หยุดเพราะเราเขามาแจกของทีเขาจะบอกว่าตอนนี้ อ่า
มีคนเอ่อมาบริจาคของเชิญนะครับ มารับไปน้ำคนละสองแพ็ค
กล่องแล้วแต่ว่าใครอยู่เท่าไหร่บางคนอยู่ข้างนอกแต่มีชื่ออยู่
ก็ไม่ได้รับเพราะฉะนั้นคนอื่นเข้าไปหมด ปัญหามันเยอะมากมากมาย
ทุกวันนี้ผมลงพื้นที่เนี่ย ผมก็จะมีข้าวสารอาหารแห้ง ครับ
ที่มันเต็มที่เลยนะ แล้วก็ ข้าวปรุงสุกพร้อมไป อ่า
แล้วก็เงินเยียวยาอีกครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นความจำเป็น ครับ
จำเป็นของชาวบ้านจริงๆเพราะว่าการใช้ชีวิตแบบประจำวันอย่างเงี้ย
เขาหาเช้ากินค่ำเขามีรายได้ทุกๆวัน เขาทำงานบริษัท ครับ
เขาทำงานนู่นทำนี่แต่ทุกวันนี้น้ำท่วมไม่สามารถทำอะไร
รายได้ก็ไม่มีมีแต่รายจ่ายออกไป ทุกวันนี้แค่จะพายเรือออกไปทำอะไร
หาซื้อกาแฟกินสักกระป๋องหนึ่งครับ ไปถามทุกบ้านที่ผมเข้าไปนะ
คุณภาคภูมิ ผมไม่ไม่มีเงินอยู่บ้านแล้วอยู่ได้ไง เป็นยังไง
ก็อาศัยข้าวกล่องอาศัยข้าว อยู่ในถุงยางชีพ
ซึ่งก็ต้องรอให้เขามาแจก จะมาวันไหนก็ไม่รู้ มารอเขามาแจก ใช่ครับ
ทำไมผมผมถึงปีก่อนหกสองอะที่ผมได้เงินรับบริจาค
ปีนั้นพี่บินเปิดมีคนบริจาคมาช่วยเยอะเลย
นะผมช่วยได้ห้าพันบาทแล้วต่อต่อครอบครัวต่อครัวเรือน
แล้วไม่ใช่จังหวัดอุบลอย่างเดียว ห้าหกจังหวัดในภาคอีสานไปช่วยหมด
แต่คราวนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องจำกัดเรื่องการบริจาคนู่นนี่
ผมก็นึกว่าผมไม่เอาดีกว่า ปีนี้ไม่ได้เปิดใช่ไหม
ไม่เปิดผมไม่เปิดผมไม่กล้าเปิดเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องใส่ตัวของผมไง
ครับ ไอ้ความใจเราใจเราบริสุทธิ์อยากจะเปิดให้ชาวบ้านให้ช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่ผมเลยบอกเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไร ผมขายเสื้อของผม
ขายเสื้อนะขายเสื้อผมเนี่ยเสื้อบินบริษฐ์เนี่ยที่ทำงานกันเนี่ย
ตัวละสามร้อย ตอนนี้ผมขายจากวันนั้นประมาณสิบกว่าวัน ครับ
ผมก็ได้สี่พันกว่าตัว ท่านผู้ชมจะช่วยได้ทางไหนบ้างเนี่ย
ก็ได้ครับนี่ฮะทางทางนี้เลย เข้าไปที่เพจที่ไหน อ่า
ที่ธนาคารสั่งซื้อเสื้อได้เลยตัวละสามร้อยตอนนี้ผมขายได้สี่พันอ่า
ล้านกว่าบาทผมเนี่ยผมให้ตอนนี้ประมาณ พันห้าร้อยกว่าครัวเรือน
ในในเพจของพี่บินเหรอหรือร่วมกับตันอยู่ ในเพจของพี่ของผมเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพี่บินไม่ได้เปิดรับเงินบริจาคนะทุกผู้ชมครับ ขายเสื้อ
ขายเสื้อช่วยเหลือน้ำท่วม ใช่ครับ ส่วนมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ย
ก็สามารถเข้าไปทำบุญได้ที่ตามในกรุงเทพได้เลย
ตอนนี้มูลที่ร่วมกันตันยูเนี่ยออกไปห้าจังหวัด ครับ
พวกเสบียงข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเป็นของมูลที่ร่วมกตัญญูหมดแต่เงินเยียวยาเนี่ยเป็นของผม ผมช่วยเหลือพอเห็นแล้วแบบโอ้โห เห็นแล้วแบบบางคนเข้ามากอดร้องไห้
พี่น้องประชาชนที่จะข้ามฟากนี้เป็นจำนวนห้าลำครับซึ่งเรามีเรือทั้งหมดอยู่ทั้งหมดสิบหกลำอืม
ลำนี้เราช่วยสนับสนุนที่เทศบาลนครอุบล ครับ ส่วนอีกหกลำนี้เราได้ไปที่พิบูลมังสาหารนี่สองลำ
แล้วไปที่จระแมมีสองลำ อันนี้คือเรื่องการเดินทาง การเดินทาง
ในด้านเรือและด้านบริการพี่น้องประชาชนข้ามฝาก
แต่ว่าที่เขาติดค้างอยู่หรือว่าเขาติดค้างอยู่กับน้ำเป็นเดือนแล้วต้องอยู่อัดก็ต้องอยู่อีกเป็นเดือน
เรามีพี่น้องประชาชนคือสมาชิกสภาจังหวัดของเรานี่อยู่ทั้งสี่สิบสองเขต
เรามีเงินเรายังไม่มีที่ซื้อของ
สถานการณ์ไปที่แบ็คโฮนี่หมดหมด มีเงินก็ไม่มีของบางบางแห่งนี้มีของแต่ก็ไม่สามารถไปถึงได้ มีเงินแต่ไม่มีของ

ก็ส่งไปไม่ถึงช่วงนี้สถานการณ์เราลำบาก
จนมีวันนี้มีการเปิดสภา

สภาอบจนี้จนสมาชิก เสนอความคิดเห็นต่าง
แล้วก็ให้นายกมีแผนพัฒนาจังหวัดนี้
เพื่อป้องกันน้ำท่วมนี้ได้ยังไง
เราก็ได้จัดการเตรียมการเสนอความคิดเห็น

เพื่อจะเสนอไปที่จังหวัดแล้วก็ผ่านสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรทั้งสิบ ทั้งสิบเขตของเรานี่แหละ
เพื่อมายกระดับถนนของเส้นทางต่าง ป้องกันใช่ไหม

เพื่อจะต้องทำยังไงเราก็เสนอยกระดับถนนต่าง
เส้นทางหลักสี่ห้าเส้นทางนี้ครับแต่ก็ต้องเราก็ต้อง
หวังให้ผู้แทนราษฎรของเราจังหวัดอุบลเรานี่
รวมตัวกันไปผลักดันงบประมาณขึ้นมาเพราะมันมันก็เป็นเงินจำนวนมากครับ
แต่ว่าช่วงนี้บอกจริงว่าระหว่างที่เราเสนอของงบประมาณนี้
เราก็จะทำควบคู่ไปกับเมื่อมีน้ำลดช่วงนี้ครับ
เราก็ได้เตรียมการเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือต่าง
เตรียมพร้อมเพื่อจะออกพัฒนาในพื้นที่ทุกเขตครับ
ประธานหอการค้าอย่างพี่บินเสนอว่า ป้องกันอนาคตนะ
ทำแพร่ไว้อ่าเป็นบ้านแพลอยน้ำน้ำมาสูงเท่าไหร่ก็อยู่กันเป็นศูนย์อพยพ
แต่ท่านประธานหอการค้าบอกอยากจะให้ คล้ายๆกับที่อบจบอกไหมฮะผม
เรื่องของถนนหรือว่ายกระดับอะไร ผมมองอย่างนี้นะฮะคืออย่างปีนี้เองเนี่ย
ต้องบอกหนึ่งปริมาณน้ำฝนมันเยอะ นะครับปริมาณน้ำฝนเนี่ย อืม
ถ้าเฉลี่ย สามสิบ ปีนะฮะ พันหกร้อยมิลลิเมตร ครับ อืม
ปีนี้นะแค่ เก้า เดือนมัน สองพันสามร้อย แล้ว ครับ
เพราะปริมาณน้ำฝนปีนี้มากมากกว่า ทุกปีนะครับ อ่า
ทีนี้เองเนี่ยผมมองว่าในในมุมมองของผมนะมองภาคภาคเศรษฐกิจที่รับ ผลกระทบนะฮะครับ
ตอนตอนนี้ความเสียหายทางเศรษฐกิจประเมินได้เท่าไหร่เนี่ย อ่า
ผมขออนุญาตตอนนี้มันยังไม่สรุปนะ

วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับผมผมมองว่าเมื่อปี หกสอง มันท่วม สามสิบ วัน อ่าใช่
นะฮะ สี่ ตุลาคมถึง สาม กันยายนสภาพปกติสามสิบวัน แต่ปีนี้ผมคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน ครับ
ตอนนี้ท่วมมาตั้งแต่ปลายกันยา ตั้งแต่ผมนับที่หนึ่งแล้วกันนะ
ยี่สิบแปด พายุโนรูเข้าแล้วก็เริ่มเริ่มท่วมมาเพราะถ้าสิบสี่ สิบห้าวันน้ำท่วมอ่า
ครับ นะครับถ้ามันครบหนึ่งเดือนสิ้นเดือนก็จะเป็นครบหนึ่งเดือน อืม

ลงมันจะไม่ลดแล้ว เพราะโอกาสที่จะลดไม่มี ครับ
แต่ถ้าพายุเข้าอาจจะเพิ่มโอเคไอ้นี่ไม่แน่
แล้วสองสายพอมันจบแต่ว่าผมผมมองแค่น้ำมันทรงมาสองวันแล้วนะครับ
แล้วน้ำจากข้างบนไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์มันก็เริ่มลดลงมา
ผมก็มีความสบายใจว่าน้ำมันจะลดลงไปพร่องไปสักสักสักเมตรหนึ่ง
แล้วขอนแก่นค่อยมาถึงโอเค นี่คือความโชคดีนะฮะครับ
แต่ถ้าพายุมาไอเนี้ยเป็นตัวแปรที่ที่เพิ่มขึ้นมา อืม
ถ้ามองในภาพความเศรษฐกิจความเสียหายที่เคยเกิดขึ้น นะฮะปี หกสอง นะฮะครับ
เศรษฐกิจการคลังเก็บข้อมูลนะว่าอุบลเกิดความเสียหายโดยประมาณนะฮะ ห้าพันแปดร้อย
สองล้านบาท คิดมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจ

ตอนนี้สิบสี่วัน อ่าผมมองว่ามันจะยาวไปถึงกับสี่สิบห้าวันมันจะ
วันเดือนครึ่ง ครับใช่ครับและสิ่งที่เพิ่มตาม
ก็เกือบหมื่นล้านนะ ก็นะฮะคุณภาคภูมิสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไร
โอกาสทางการค้าต้องเอาเมืองอุบลเมืองวาลินในตัวเมือง
ไม่ได้ท่วมนะฮะนี่คือความโชคดีของอุบลคือ
เมืองสองเมืองเราอยู่สูงแต่การเดินทางของพี่น้อง
อุบลเองเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในภูมิภาคล่างว่าจะเป็น
ศรีสะเกษยโสนี่มาไม่ได้นะฮะรวมไปถึงฝั่งลาว
ก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาอุบลตอนนี้เหลือเส้นทาง
ห้าเซนเนี่ยมันเราก็ลำบากแล้ว เพราะมันปริ่มเรียบร้อยแล้ว นะครับ อืมครับ
ซึ่งปีนี้ผมก็คาดว่านะฮะน้ำท่วมยาวนานขึ้น โอกาสเศรษฐกิจจากเกือบ หกพัน ล้านนะ ผมมองว่าจะทะลุไปเกือบประมาณหมื่นล้าน
นี่นี่คือความรู้สึกในในที่เรารู้สึกได้ ปี สี่ห้า ห้าสี่ หกสอง ผมอยู่ในเหตุการณ์ที่น้ำท่วมตลอด
แล้วจะทำยังไงถ้าถ้าปีหกหกมันจะ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้อีกเราเราจะต้องสูญเสียทางเศรษฐกิจสังคมจิตใจต่างๆ ช่วยเหลือเยียวยา
เราจะแก้ยังไงในในความคิดของท่านประธานหอการ
ก็เห็นด้วยกับท่านนายกอบจว่าอาจจะต้องสร้างเป็นสะพานยกระดับนะ
ที่พี่น้องอุบลวารินเดินทางหากันได้ มันก็จะเป็นการเดินทางเศรษฐกิจมันก็จะอยู่ได้
อีกจุดหนึ่งคือวงแหวนตะวันตกที่น้ำท่วมที่ใช้รถทหารทุกวันนี้เซ็นทรัลนะฝั่งนั้น
สองเส้นทางนี้ผมว่าถ้ามันเดินทางได้ การโฟของการเดินทางของพี่น้องประชาชนมันก็จะไม่เป็นปัญหา
เพราะอุบลกับวาลินเป็นเหมือนเมืองเดียวกันนะครับคนที่วาลินก็เดินทางมาทำงานที่นี่
สังเกตว่าสะพานนี้เราจะมีคนเดินทางในตลอดมากเพราะฉะนั้นทั้ง
เศรษฐกิจมันก็ยังอยู่ได้ถึงเพราะว่าปริมาณน้ำถามผม
ผมว่าปริมาณน้ำเราไม่สามารถที่จะคอนโทรลต้นน้ำได้อืม
ไม่ให้ผ่านอุบลนะครับ ทำแม่น้ำอีกสายหนึ่งเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรลงแม่น้ำโขงไม่ต้องผ่านตรงเนี้ย ทำช่องทางให้มัน
จะมีสองสายทำ ถูกต้องครับ ใช่ครับ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมอุบล เลี่ยงออกไปนู่นเลย เก้า
มีการศึกษาข้อมูลเวลางบประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้าน ครับ อ่า
แต่มันต้องอีกกี่ปี อีก กี่ปีกว่าจะเสร็จอะ ต้องสี่ หมื่นกว่าล้าน ก็งบเยอะก็ งบเยอะก็ผมว่าท่วมทีนึงก็มาคุยกันทีนึง ก็

แต่ผมมองว่าถ้ากระทบปีหนึ่งหมื่นล้านนะฮะ
เราเอางบประมาณมาสัก สี่หมื่นล้านก็โอเค
ผมว่า ถ้าสะพานหรือที่ผมว่านะสามกิโลกับห้ากิโลผมมองว่ามันอาจจะต้นทุนไม่ค่อยสูงมาก
นะครับก็อยากจะนำเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าภาคภาคผู้นำของประเทศ
ครับผม นะว่านี่คือปัญหาของชาวอุบล
ถ้าเราไม่เริ่มมันก็มันก็ไม่ใช่ มันต้องเริ่มก่อนละ ครับผม ถ้าเราเริ่มไปแล้ว เมื่อไหร่มันจะเสร็จก็คือเมื่อนั้นล่ะ อืม ได้แต่พูด ถ้าเราเริ่มซะมันก็
เดี๋ยวก็เจออย่างนี้ทุกปีเดี๋ยวก็เจออย่างนี้ทุกปี ที่ท่านบอกอะเจอปุ๊บก็เดี๋ยวมาคุยกันเจอปุ๊บเดี๋ยวก็มาคุยกัน ก็ต้องแก้
ข้อมูลจากทางประธานหอการค้าจังหวัด ครับ แล้วก็ทางนายกอบจจังหวัดเนี่ยบอกว่า
แผนระยะยาวในการป้องกันน้ำท่วมอุบลเนี่ยเขามีอยู่ก็คือ เขามีเราต้องจับขึ้นมาทำ
ถนนหรือว่าจะทำ สะพานข้ามอะไรก็ว่ากันไป มีสะพานข้าม แต่ถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยทำสะพานข้ามตรงนี้ก่อนไหม สะพานดีกว่านะ อะไรที่ทำได้ก่อนผมว่าก็ดีหมดสำหรับพี่น้องชาวอุบลนะฮะ เพราะตัวเมืองหลักๆที่เป็นตัวเมืองเศรษฐกิจอะ
เขาไม่ได้ท่วม ระหว่างตัวเมืองอุบลกับตัวเมืองวาริน ถ้าทำให้เขามีเส้นทางที่ เนี่ยไม่ต้องอย่างเงี้ยมาลงเรือน้ำท่วมมิดหลังคา ใช่ครับ ใช่ เดินทางได้ แล้วที่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ยังท่วมอยู่ทุกๆเนี่ยจะทำยังไง เขาต้องเจอทุกปีอย่างนี้จะ ผมผมผมว่า ทุกวันนี้ก็หนักนะพอตกถึงเย็นนี่เรามี
เราไม่พออบจหยุดเรือเมื่อไหร่ พี่น้องประชาชนไม่ไม่สามารถข้ามเมืองวารินได้ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเรือไปได้แค่เย็นพอมันมืดแล้วมันไปไม่ได้แล้ว
พอเมื่อเสร็จวันนั้นเราได้ทดลองดู
เราออกนอกเส้นทางมันลมมันพัดลงไป น้ำมันพัดแรงมาก
แล้วก็ข้ารายการ ลูกจ้างของอบจนี้เกือบเสียชีวิต
มันมันดึงมันดึงลงไปสองลำ แล้วตั้งแต่วันนั้นมา ใช่ครับน้ำ
หรือตะเวนตกดินนี้เราจะเลิกเลย หยุดทันที
จะไม่มีไม่มีว่าต้องขอคนนั้นขอคนนี้ขอเราจะหยุดหมด
แล้วก็ถ้าพี่น้องประชาชนคนใดที่ไม่พร้อมที่จะใส่เสื้อ
เชือกชูชีพนี้เราจะไม่ให้ข้ามเด็ดขาด อืม
เพราะอันตรายมากแล้วก็มันก็จะกระทบถึงทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา
เอาแล้วถ้าเกิดเย็นเขาไม่มีเรือแล้วเขาเขากลับบ้านยังไงฮะ ก็จำเป็นแหละครับ
อาจจะต้องพักบ้านพี่เมืองน้องล่ะบ้านใครบ้านพี่มีน้องกันไป
ถ้าเราปล่อยเข้าไปเนี่ยแล้วพอเกิดอันตรายพวกพวกเรานี่จะโดนหมดเลยนะแล้ว
เสื้อชูชีพนี่ก็สำคัญถ้าเขาลงเรือแบบอะไร
เดี๋ยวนี้กำลังหาพยายามจะหาเพิ่มเข้ามาอีกสักห้าสิบลำให้
ให้เร็วที่สุดคาดว่าในอาทิตย์หน้าคงจะหาได้
สิบลำพอให้ เดี๋ยว นี้เรามีปัญหาก็คือใช่ครับแล้ว ถูกหน่อย
คนไข้คนป่วยคนเจ็บคนอะไรชาวบ้านนี่ฮะเวลาติดอยู่ที่น้ำนี่ไม่มีใครไปดูแล
ทุกวันนี้เราต้องใช้รถของเรานี้หกล้อเพื่อขนส่งพยาบาล ข้ามจากโรงเรียนเบนนี้มา
แล้วก็เอาไปปล่อยลงตามคือตามกลุ่มที่น้ำท่วมขังฮะ
คือทางเพื่อเพื่อจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนด้วย
เท่ากับว่าทางจังหวัดเนี่ยท่านนายกอบจบอกว่า
ในส่วนอบจเนี่ยมีเรือแค่สิบหกลำครับผมในการคอยบริการช่วยเหลือชาวบ้าน

แล้วแล้วส่วน ส่วน ส่วนของ หาที่ไหนจะหา ได้ที่ไหนอะ
แต่ของเรานี่ไม่เพียงพอขนาดเราว่าเราบริการตลอดแล้ว
ไฟเบอร์เพื่อจะให้ตามหมู่บ้านต่างลงไปที่ชุมชนที่น้ำท่วมขัง
คืออย่างนี้ครับคุณภาคภูมิครับ น้ำไม่ได้ท่วม

ร้อยเอ็ดเองชัยภูมิเองนะฮะศรีสะเกษ

แล้วก็ภาคราชการก็มีการบูรณาการนะ

เหตุผลว่าทำไมน้ำท่วมมันก็เลยท่วมกระจายในทุกพื้นที่เลย
ของภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังกันในวันนี้เนี่ย
แน่นอนว่าอย่างน้อยอีกเป็นเดือนสำหรับอุบล
กว่าจะไล่น้ำลงแม่น้ำโขงหมด อนาคต จะแก้ไขยังป้องกันกันได้ยังไงเนี่ย
หอการค้ากับทางจังหวัดเสนอว่าเอาเส้นทางระยะสั้นตรงนี้ก่อน
ให้เชื่อมเมืองกันได้ ระยะสั้น ให้เดินทางได้ แต่ระยะยาวเนี่ย ก็ไปว่ากันอีกที
ต้องร่วมมือกับทางจังหวัดแล้วก็ มีพวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่จะช่วยผลักดันงบประมาณให้เรา โดยมีรัฐบาลนี้ต้อง ให้การ แต่พี่บินมาช่วย
มาช่วยอยู่บ่อยบอกว่าศูนย์อพยพดูแลตรงนี้หน่อย
เพื่อจะได้ไม่ต้องย้ายศูนย์หนีน้ำทำอะไรที่ดูแล้ว
เห็นปีหกสองก็ปัญหาคือเหมือนเดิมเลยไม่มีที่อยู่ย้ายมาแล้วไม่มีเต็นท์
ต้องไปเช่าเต็นท์เองเต็นท์ก็ราคาพันห้าสามพันขึ้นราคาไม่มีปัญญา
บางทีต้องไปนู่นไปไกลเขาก็เป็นห่วงบ้านเขาก็อยู่ที่บ้านก็อันตราย
บางที่ไฟก็ตัดช้าบางที่ก็ไฟก็ตัดเร็วอยู่ที่การโทรไปบอกการไฟฟ้า

ผมเหลือเวลาอีกสองสามนาที ให้แต่ละท่านเนี่ยทิ้งท้ายกันหน่อยกันแล้วกัน
พี่บินลงพื้นที่มาตลอดแล้วก็เห็นปัญหาตลอดเนี่ยมีอะไรอยากฝากบอกไว้เนี่ย
อยากจะฝากบอก จริงๆแล้วผมรู้ว่าทุกๆทุกทุกที่หรือว่าทุกองค์กรเนี่ยทำงานหนักกันในอุบลราชธานี
นะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่า อยากจะให้มีการดูแล ในการเยียวยาให้ให้เร็วแล้วก็ให้มากกว่านี้นิดนึง นะครับ ครับอืม
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ คนป่วยนะครับเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนป่วย
ว่าเราจะมีรถรับส่งมีเรือรับส่งคนป่วยบางทีฉุกเฉินเนี่ยเราบางทีหาไม่ไม่ได้ อืม
มีปัญหาตรงนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วส่วนเรื่องผู้ที่อยู่ในบ้านนะครับ
ที่ไม่ออกไปไหนเนี่ยผมจะช่วยเหลือพวกนี้มากมากที่สุด
จะเข้าไปด้านในคนที่ไม่ออกมานะครับแต่นั้นก็ถ้าเกิดบ้านชั้นสองอยู่ไม่ได้แล้วก็ออกมาเถอะครับนะอย่า
อย่าอย่าแบบ ห่วงของมากมากเกินไปกว่าห่วงชีวิตตัวเองนะครับยังไงก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ
จังหวัดของเรานี้จะออกดูแลพี่น้องทุกพื้นที่ให้ถึง
แล้วก็จะพยายามหา ข้าวสารอาหารแห้งหรือ อะไรต่างที่จะไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้อง
เราจะไปให้ถึงทุกแห่งเพราะว่าเรามีสจทั้งสี่สองพื้นที่
แล้วก็จะร่วมมือกับทางอำเภอต่างเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดครับ
เราจะไปไม่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังครับ

ผมอยากจะ ขอบพระคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็น ส่วนของ ทุกภาคส่วนที่เข้ามาช่วย
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางราชวงศ์เองนะฮะครัวพระราชทานต่างๆนะครับ
มาถึงตั้งแต่แรกนะฮะถุงยางชีพพระราชทาน นะครับ ครับ
รวมไปถึงสภากาชาดไทยนะฮะส่วนราชการนะฮะกองทัพเองนะฮะมทบ
สองสองในกองบิน ยี่สิบเอ็ด ตำรวจนะครับรวมไปถึงจิตอาสาที่มามาช่วยงานนะครับ
แล้วก็ โดยโดยเฉพาะนะฮะมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่วมกตัญญูที่เคยมาช่วยเราตลอดนะครับ
เต็กตึงเองฉะเชิงเทราผมเห็นเยอะมากนะครับคือคือเราอยู่ในเส้นทางที่น้ำท่วม
เราก็จะเห็นว่า ทุกภาคส่วนกรมจิตอาสาภาคเอกชนต่างมาร่วมไม้ร่วมมือกัน
จังหวัดอื่นอาจจะไม่มาช่วยเยอะ แต่ว่าเนี่ยน้ำใจของคนอุบลของคนที่มามารู้จักกัน
มาช่วยกันนะอยากให้น้ำนะลดลงไวๆนะครับแต่ขอให้น้ำใจเนี่ย
เพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะ
ส่วนเปิดปากกับภาคภูมิแล้วก็ไทยรัฐทีวีเองเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนเช่นกัน
ที่วันนี้เราก็มีทานใจจากไทยรัฐถุงยังชีพไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน
มีออฟโรดจากทางหอการค้าจังหวัด มีความช่วยเหลือจากทางอบจจากทางปภ.
จากทางทีมของพี่บินบรือฤทธิ์ก็มาร่วมมือร่วมใจกัน สู้กันต่อไป
น้ำสู้เราเหลือเกินนี่ฝนมาอีกแล้ว เราก็ต้องสู้กับมัน

วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับครับผมครับ
ครับทั้งหลายทั้งปวงแล้วพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลร่วมกับ พ่อค้าข้าบดี ครับ
และหน่วยราชการทุกหน่วยทุกคนนี้เราช่วยกันทุกคนครับช่วยกันทุกฝ่ายครับ
ครับขอบพระคุณจริงฮะขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านชาวอุบลแล้วก็ทุกพื้นที่ที่ต้องเจอกับน้ำอยู่นะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้หมดเวลานะครับทุกผู้ชมครับเรากลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้า
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวผมอยู่ต่อเจอกันที่ไทยรัฐนิวโชว์หนึ่งทุ่มครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง